สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนับวันคนก็ยิ่งเดือดร้อนมากขึ้น
รายได้หายไปรายได้ไม่มี ค่าใช้จ่าย ยังคงที่เป็นหนี้กันมากขึ้น
ฉะนั้นภาพที่เราเห็นในช่วง เดือนสองเดือนที่ผ่านมาที่จริงก็ได้เห็นมาตั้งแต่ปีกลายแล้ว
คือภาพของคนไปร้องทุกข์ไปร้องเรียนขอให้มีการเยียวยา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มบุคคล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมาคม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ประกอบการรายใหญ่ ปัญหาก็คือว่า
เมื่อร้องเรียนกันไปแล้วเนี่ย เรื่องไปถึงไหน
อะไรได้รับการตอบสนอง อะไรไม่ได้รับการตอบสนอง
ตรงนี้แหละที่ผมคิดว่ารัฐบาลน่าจะให้ความสำคัญ ในการที่จะ
ตอบอธิบายกับคนที่
เขาไปร้องเรียน ผมคิดว่ารัฐบาลน่าจะมีหน่วยงานสักหน่วยหนึ่ง
หรือตั้งเป็นกองงานสักหน่วยหนึ่งบูรณาการร่วมกัน
ว่า ข้อร้องเรียนที่เขาร้องเรียนในนามกลุ่ม ศิลปินกลุ่มนั้นกลุ่มนี้
กลุ่มอาชีพนั้นกลุ่มอาชีพนี้เขาร้องเรียนอะไร
ที่ร้องเรียนในนามธุรกิจขนาดใหญ่ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว
ธุรกิจโรงแรม ธุรกิจการท่องเที่ยวรถทัวร์ รถทัวร์รถเช่า
ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับวงการบินเอาเป็นว่าธุรกิจที่ เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวเนี่ย
เขาเดือดร้อนกันเยอะ ฉะนั้นเมื่อเขามาร้องเรียนแล้วเนี่ย
คำถามก็คือว่า เขาไม่รู้เลย ว่าที่เขาร้องเรียนไปนั้นเนี่ย
ได้รับการตอบสนองแค่ไหน ผมคิดว่าถ้ามีองค์กรหรือหน่วยงานสักหน่วยงานหนึ่ง
รวบรวมเอาคำร้องเรียนทั้งหมดแล้วไปตามดู ว่าแต่ละกลุ่มที่ร้องเรียนนั้นเนี่ย

เรื่องไหน ได้รับการ ยอมรับว่าจะช่วยเหลือ
เรื่องนั้นไปถึงไหน ไปอยู่กับหน่วยงานไหน
หน่วยงานนั้นกำลังทำอะไรอยู่ จะได้ผลออกมาเมื่อไหร่
เขาจะได้สิ่งที่เขาเรียกร้องเมื่อไหร่ ข้อเสนอไหนที่มันเป็นไปไม่ได้หรือไปซ้ำซ้อน
ก็ให้ตอบมาว่าข้อเสนอนี้ไม่สามารถตอบสนองได้
เพราะเหตุนั้นเพราะเหตุนี้ก็ชี้แจงให้เขาทราบ
ฉะนั้น ลักษณะอย่างนี้ถ้าทำได้
คนที่เขารอความหวังอยู่ คนที่เขาไปร้องเรียน
คนที่เขาเดือดร้อนร้องเรียนแล้วกลับมารอความหวัง
เขาจะได้รู้ครับ เขาจะมีจุดที่จะถามได้ว่า
เรื่องของสมาคมพวกผมไปถึงไหนครับ อะไรที่ตอบสนองได้มั้งไหมครับ
อะไรที่ตอบสนองไม่ได้ ช่วยบอกหน่อย เขาจะได้รู้
แต่ทุกวันนี้สภาพมันเคว้งคว้าง ไปร้องเรียนแล้วก็มานั่งรอคำตอบ
ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีคำชี้แจง ไม่มีเสียงตอบรับ
ทั้งทั้งที่บางเรื่องเนี่ย เขาก็ตอบสนอง และให้การตอบรับ
แต่ว่าคนที่ไปร้องเขาไม่รู้
คนเหล่านี้ก็มานั่งรอเหมือนคนไข้รอวันตาย
ไม่รู้เมื่อไหร่ออกซิเจนจะมาเมื่อหรือไม่รู้เมื่อไหร่สายน้ำเกลือไม่จะมา
ไม่รู้เมื่อไหร่ขวดเลือดจะมา เพราะไม่มีคำตอบ
จุดอ่อนของหน่วยงานรัฐอยู่ตรงนี้จริงๆครับ ผมจึงคิดว่าฝ่ายรัฐน่าจะมีบูรณาการตั้งกองงานขึ้นมาอย่างที่ว่า
อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะ ข้อเสนอของผู้ประกอบการ ที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว
ซึ่งเป็นภาคส่วนใหญ่มากที่ได้รับความเดือดร้อนตรงนี้ เพราะเมื่อนักท่องเที่ยวไม่มา
คนไทยตอนนี้ก็หยุดเที่ยวด้วยกัน โรงแรมแต่ละโรงแรมอยู่ในภาวะ ที่ลำบากสาหัสเลย
บอกขายกิจการไปแล้วก็เยอะ ปิดชั่วคราวไว้ก็มี เปิดแล้วไม่มีคนมาพักเลยก็มี
มีแต่รายจ่ายไม่มีรายรับเขาก็ไปเรียกร้องหลายข้อเช่น
เขาเรียกร้องว่าเขาอยากได้เงินกู้ ดอกเบี้ยต่ำที่เรียกกันว่าซอฟต์โลน
หรือ สั่งไปแล้วแบงค์ไม่ปล่อยเขาบอกถ้าเอาอย่างนั้นเนี่ย
ตั้งเป็นกองทุนขึ้นมาเพื่อส่งเสริมกิจการท่องเที่ยว
แล้วเขาไปบริหารเงินกันเองอย่างนั้นก็ได้
อันนี้เขาก็เสนอหรือข้อเสนอโคเป โรงแรมไหน ที่ยังเปิดอยู่
ไม่มีแขกต้องนั่งจ่ายเงินเดือนพนักงานอยู่เนี่ย
เขาไม่ไหว ขอจ่ายคนละครึ่งได้ไหมสมมุติว่าเงินเดือนหมื่นห้า
เงินเดือนหมื่นห้ารัฐบาลจ่ายไปครึ่งหนึ่ง เขาจ่ายเองครึ่งหนึ่งคนละเจ็ดพันห้า
แต่มีข้อแม้ ว่าอย่าเอาคนออกนะ เพราะถ้าเอาคนออก
ก็ต้องไปเอาเงินประกันสังคมมาจ่ายอยู่ดี เอาให้เขาได้อยู่ได้มีงานทำ
ไม่มีอะไรทำมากอย่างน้อยเขามีเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใช้จ่าย
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย พออดออมกันไปได้พออยู่ได้
ข้อเสนอนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวเห็นด้วยแต่ว่าปัญหาคือไม่รู้เรื่องไปอยู่ที่ไหน
หายไปเลยครับ ไม่มีการตอบสนอง ลักษณะอย่างนี้
ไม่ว่าจะเป็นสมาคมโรงแรมสมาคมการท่องเที่ยว ของคุณชำนาญสมาคมการโรงแรม
คุณมาริสาสุโกศลหนุนภักดีผมเพิ่งได้คุยกับท่านเมื่อวาน
ท่านก็บอกว่าอาการของโรงแรมตอนนี้หนักที่สุดตั้งแต่มีชีวิตเห็นมา
พ่อแม่บุพการีทำโรงแรมมาไม่เคยมีครั้งไหนหนักเท่าครั้งนี้
ฉะนั้นข้อเรียกร้องเหล่านี้เนี่ย ทำยังไงเขาจึงจะได้รู้ว่า
เขาจะได้รับตอบสนองเมื่อไหร่และจะไปถึงไหนกำลังทำอะไรอยู่
อย่างที่บอกว่า ถ้าไม่เห็นชอบก็ตอบเขา ว่าข้อนี้ทำไม่ได้ครับ
ไม่มีเงินครับข้อนี้ซ้ำซ้อนครับเออแต่ข้อที่ทำได้มีครับ
อ้าวถ้าทำได้บอกก็ได้ไหมครับว่ากรอบเวลาในการพิจารณาเป็นยังไง
พิจารณาแล้ว เอามาเป็นทางปฏิบัติกันจริงเนี่ย
เริ่มได้เมื่อไหร่ เขาจะได้รู้ไงครับ เนี่ยประเด็นเหล่านี้
ถ้าทำได้อย่างนี้คนเขาจะไม่เคว้ง คนเขาจะไม่มืดมน
คนเขาจะได้มีความหวัง เขาจะได้บอกพนักงานเขาได้ว่า
รอหน่อย ตอนนี้รัฐบาลกำลังทำโน่นทำนี่อยู่
ซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่รัฐบาลควรจะให้ความสำคัญในการตอบสนอง
ให้ความเข้าใจ หรือกลุ่ม เอกชนกลุ่มศิลปินกลุ่มโน่นกลุ่มนี่
ที่เขาไปร้องกันอยู่เนี่ยเขาบอกเขา ว่าอ๋ออันนี้ให้ไม่ได้
เพราะไปซ้ำซ้อนกับโครงการนี้แล้วอ๋ออันนี้เราจ่ายเราชนะแล้วครับอ๋อ
อันนี้คุณอยู่ในหลักประกันสังคมเดี๋ยวคุณรอประกันสังคม
อันนี้อาชีพอิสระคุณไปเข้าโครงการนี้สิครับ
ได้คนละ สามพันห้าร้อย สองเดือนบอกเขาไปครับ เขาจะได้รู้
เขาจะได้รู้ คล้ายๆกับสคบนั่นแหละสคบก็มีโฆษกแจ้งทุกวัน
แต่ว่าไอ้หน่วยงานเนี่ย ไม่ต้องแจงทุกวันอาจจะออกมาสักอาทิตย์ละครั้ง
แล้วก็มาแจกแจงเลยว่าอ้อ กลุ่มของธุรกิจการบินที่คุณโจแอร์เอเชีย
เขาไปดำเนินการต่อสู้อยู่ขณะนี้ รัฐบาลได้มอบหมายให้ธนาคาร
นำเข้าและส่งออก เอ็กซิมแบงก์ เป็นผู้พิจารณาปล่อยซอฟต์โลนให้
ในวงเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สองพัน ล้านบาท แล้วตอนนี้
คุณโจได้คุยกับ บอร์ดของ เอ็กซิมแบงก์ แล้วครับ คาดว่าเมื่อบอร์ดอนุมัติ
เร็วนี้ วงการบินสายการบินโลคอสเจ็ดสาย
จะได้เงินซอฟต์โลน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท ไปหมุนไปดำเนินกิจการให้ต่อเนื่องไปได้
อย่างนี้ ชี้แจงกันมาเป็นเรื่องๆอ้าวอย่างนี้ก็แปลว่า
วงการบินเขาจะได้สบายใจ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังว่า
นี่เป็นการบริหารเชิงวิกฤตที่จำเป็นจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องข้อมูล
ให้ความสำคัญกับเรื่องชี้แจงเขาจะได้สบายใจ
เขาจะได้ไม่ร้อนรนเขาจะได้ไม่ว้าเวเขาจะได้มีความหวัง
วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาแนะนำอยากให้รัฐบาลทำครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ ในขีด เส้นใต้เมืองไทย ค่ะ